ขยายผลต่อมาจากไซสนะที่จับได้นะครับ
ซึ่งล่าสุดตำรวจยังคงพบพิรุษ

หลักฐานก็ไม่มีไม่เพียงพอนะครับ

ส่วนดาราที่มีภาพไปปรากฏกับไซสนะตอนนี้
ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะมีการเรียกตัวมาสอบประคำเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ
จากกรณีที่ตำรวจปรับรามยาเสพติด
ของนายอัครกิจวรโรธเจริญเดช

สามีของแพทย์นับประพาตันตระกูล

เพื่อไปยึดรถยนต์ลัมโบกินี่กาลาโต้

กระบวนการค้ายาเสพติดของนายไซสนะ

กล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงว่าใครกันแน่ที่เป็นคนนำรถคัน
จอดทิ้งเอาไว้แล้วก็นำไปจอดไว้ในช่วงเวลาไหน
ซึ่งนำไปจอดไว้บริเวณกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
อันนี้ไม่รู้แต่ว่าน่าจะรู้นะเพราะว่าพื้นที่ก็ค่อนข้างจะแบบเป็นพื้นที่เปิดพอสมควรนะ ครับ ค่ะ
ส่วนความสัมพันธ์กับนายไซสนะแก้วพิมพาผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดรายสำคัญ
คนนี้เขาถูกเรียกว่าราชายาเสพติดข้ามชาติ
ถูกจับก่อนหน้านี้นะฮะถูกรวบตัวคาสนามบินสุวรรณภูมิกับคนในวงการบันเทิง
แล้วก็มีไฮโซไปเกี่ยวข้องไปถ่ายภาพคู่กันเนี่ย
หลังจากมีการเผยแพร่ภาพของศิลปินดาราหลายคนไปถ่ายรูปคู่กันกับไซสนะ
สืบสวนก็เก็บข้อมูลทั้งหมดไว้ครับเพื่อนำไปประชุมพิจารณาความสัมพันธ์
ว่าเข้าข่ายจะต้องเรียกมาชี้แจงหรือไม่ในวันจันทร์ที่หกกุมภาพันธ์นี้นะฮะ
ค่ะก็เดี๋ยวพิจารณาก่อนเพราะว่าการถ่ายภาพถ้าเกิดว่าเป็นการถ่ายครั้งเดียว
ตำรวจบอกว่าถือว่าเป็นปกติแล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมวันจันทร์สิบโมงนี้
ต้องรอดูเพราะว่าประชุมสามฝ่ายสามฝ่ายที่ว่าก็คือทางด้านกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหนึ่งละ
แล้วก็คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสองส่วนอีกหนึ่งก็คือสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนั่นเอง
หน้าที่ของทางปปสเนี่ยนะคะคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเนี่ย
ดูเรื่องของการตรวจสอบทรัพย์สินแล้วก็แหล่งเงินของกลุ่มผู้ต้องหา
จะสืบสวนขยายผลจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดคือแบ่งหน้าที่กันชัดเจน
เปิดเผยบอกว่าความคืบหน้าในการสอบประคำเบนเลสซิ่งเนี่ย
ยังคงให้การไม่มีความชัดเจนในบางประเด็นครับ
แล้วก็ยังไม่สอดคล้องกับข้อมูลของตำรวจ
เชื่อว่าอาจจะมีการปกปิดข้อมูลบางส่วนเอาไว้นะครับ
โดยเฉพาะกรณีที่นายอัครกิจให้การว่า
เขาไปยืมเงินจากนายนัทพลมาหกล้านนะฮะ
เพื่อนำเงินไปดาวน์รถยนต์ลาโบกินี่คันนี้
แต่กลับไม่มีหลักฐานการยืมเงินเอาไว้อะไรเลยครับ
แตกต่างนะจากตอนที่นายบอยหรือว่านายนัทพล

ตอนนั้นนายบอยเขาใช้คู่มือรถโฟลก
ทะเบียนกไก่จจานห้าหนึ่งกรุงเทพมหานครค้ำประกัน
ที่มีมูลค่าเป็นหลักล้านนะคุณ
คือมันสูงเกินกว่ามูลค่าหนี้ห้าแสน
ใช่ โดยที่นายเบนส์ก็ยังไม่ได้ตอบรายละเอียดเรื่องนี้

หลังจากนี้จะมีหลักฐานอะไรมาเพิ่มเติมหรือไม่
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตำรวจบอกว่า
อาจจะเป็นตัวแทนดำเนินธุรกรรมการเงินให้กับนายบอย

เพราะว่านายบอยถูกออกหมายจับในคดีค้ายาเสพติด
ก็เลยไม่สามารถที่จะครอบครองทรัพย์สินใดได้
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตำรวจกำลังสงสัยอยู่นะฮะ
ซึ่งแน่นอนอาจจะไปเข้าข่ายกับเรื่องของการฟอกเงินหรือเปล่า
ก็ต้องมีการไปตรวจสอบเส้นทางการเงินของบุคคลทั้งสอง

ด้านนายสิมริญญาสิทธิชัยเป็นเลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบรามยาเสพติด
หรือว่าปปศบอกว่านายอัครกิจหรือเบนซ์เนี่ยต้องนำหลักฐานการกู้ยืมเงิน หก ล้านบาทไปชี้แจงข้อเท็จจริงให้ปรากฏ
เพราะว่าการกล่าวอ้างว่านายนัทพลให้ยืมเงินมาแบบปากเปล่าโดยไม่มีสัญญา
ไม่ใช่เรื่องที่ปกติจะมีการกู้ยืมเงินกันไม่ใช่บาทสองบาทเป็นล้านนะฮะหกล้านบาท
โดยหากนายอัครกิจไม่มีหลักฐานไปชี้แจงหรือว่าหลักฐานไม่พอ
ตามขั้นตอนตำรวจจะทำหนังสือถึงเลขาธิการปปศ.
เพื่อให้ดำเนินการยึดรถลัมโบกินี่คันนี้นะครับ
เข้าสู่กระบวนการส่งฟ้องอายการแล้วก็สาร
นำไปสู่การขายท่อตลาดตามขั้นตอนของกฎหมาย
ขณะที่นายอัครกิจก็อาจจะถูกแจ้งข้อหาตามมาตรการ

จะต้องดูเรื่องของการใช้เงินคืนด้วย
เพราะว่าที่บอกว่ามีการถอนเงินสดจากธนาคาร
ไปใช้หนี้ให้กับนายบอยก้อนแรกหนึ่งล้านเก้าแสนบาทแล้ว

แล้วก็พนักงานยังไม่ได้นัดหมายวันเวลาที่จะเข้าพบอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าทางฝากฝั่งของเบนเรซิ่งก็กำลังอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนั่นเอง
คงเป็นผู้ต้องสงสัยที่ไปครอบครองทรัพย์สิน
ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติดซึ่งเป็นเครือข่ายของนายไซสนะนั่นเอง
อันนี้เป็นคดีที่โอ้โหทุกคนติดตามกันอยู่เพราะไปเกี่ยวข้องกับดาราสาว